ไปต่อกันที่คุณเป้ยกับคุณหนิงกันบ้างค่ะ

ไม่ใช่ไม่จบสักทีนะเขาบอกว่าคุณเป้ยเนี่ย
ที่เอาสามีคุณป๊อปกลับบ้านมาได้

เหมือนบอกว่าทีแรกรับรู้เรื่องสามี
พฤติกรรมไม่ค่อยดีเรื่องชู้สาวว่างั้น
จับได้แต่ว่าท้ายที่สุดคุณป๊อปยอมกลับมาเนี่ย
เพราะว่าเธอบังคับให้คุณป๊อป
เซ็นยกมรดกให้ให้กับเธอให้กับลูก
มรดกทุกชิ้นทุกบาททุกสตางค์ต้องเป็นของเธอกับของลูก
ข่าวตอนแรกเขามากันแบบนี้เลยเล่นแรงมาก
แล้วเธอว่าไงเธอว่าไง คุณเป้ยออกมาเคลียร์ทั้งน้ำตาไปแล้วตอนนั้นน้ำตาซึม
บอกเลยว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนในครอบครัว
แต่ว่าจริงแล้วไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายขนาดนั้น
เธอก็มาชี้แจงกันไปแล้วว่าคุณป๊อปไม่ได้เป็นแบบนั้น
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยตอนแรกเธอให้สัมภาษณ์ไปแล้วเปิดใจ
ตอนร่วมงานแต่งคุณเนยเนี่ยบอกแล้วว่าไม่เป็นความจริง
แต่ก็ไม่ได้จะโกรธเคืองผู้ที่สร้างข่าวนะ
เพราะว่าอยู่วงการนี้มานานเข้าใจดีค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้คุณเป้ยออกงานพร้อมพี่สาวสุดซี
ตัวแม่ขาลุยอยู่นะคุณหนิงปณิ

เพราะที่แรกเขาบอกว่าอักษรย่อปอปานางร้ายก็โดนนี่ไง
นิงปานิตาเป้ยปานวาดโดนกันหมดนะฮะ
คุณหนิงก็บอกว่าขอพูดความรู้สึกแบบสั้นเลยนะ

ปล่อยให้คุณหนิงมาออกลงปกป้องน้องสาวดีกว่า
คุณหนิงก็ออกโรงเลยนะคะ
บอกว่าอย่าพูดอะไรที่มันทำร้ายจิตใจกันดีกว่า
อย่าพูดอะไรที่มันบรรทอนให้กำลังใจกันจะดีกว่าค่ะ
ค่ะพี่เป้ยสภาพจิตใจดีขึ้นแล้วค่ะ

นางก็ผ่านอะไรแบบว่าเรื่องราวที่แบบ
เป็นอุปสรรคที่ทำให้นางรู้สึกท้อแท้บ้าง

แต่ก็ให้กำลังใจนางในเรื่องของการทำธุรกิจดีกว่า
เอาเป็นว่าน้องยังรู้สึกไม่อยากจะพูดอะไร

ใครก็แล้วแต่ที่ไปเขียนอะไรที่แย่ใส่เขา

แล้วเขาพยายามจะทำทุกอย่างให้มันดี
อย่าซ้ำเติมหรือว่าอย่าแบบอย่าบรรทอนอะไรอย่างนี้

เพราะว่าเราจะรู้ว่าพี่หนิงแบบว่าทำงานตลอดเวลา

ช่วงนี้ แข็งแรงค่ะ

เจอตั้งแต่สมัยเป็นเด็กมหาลัยแล้วพูดตรงมาก
เจอพี่เปิ้ลพุ่งตรงเข้ามาเลยพี่หนูอยากเข้าวงการ
แล้วตอนนั้นเขารู้สึกจะน่าจะเด็กจุฬามั้ง ค่ะ

แบบคือเขามีความมั่นใจอะไรของเขาสูง
เพราะฉะนั้นมีความเป็นตัวตนของเขาสูงมากเลย
เพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้ทุกอย่างที่เขาพูดเนี่ย

ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนที่ได้รับข่าวต่างๆ พวกนี้นะ บางที ค่ะ
ใครก็ตามที่จะเข้ามาอยู่ในวงการนี้นะ
ไงก็อยู่ได้ยังไงก็รอดคืออีกคนแข็ง
คนที่โดนเนี่ยมันไม่แฮปปี้มันไม่สนุกด้วยหรอกนะ

ไม่เป็นไร หรอกเรื่อง เรื่องจริงอะไรก็ เรื่องจริง ให้คิดถึงใจเขา ใจเรา ค่ะ
อย่าเมาส์อะไรที่มันเพลินเกินเลยกันไป